มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะงานดีที่ทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้ร่วมกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
มีการจัดงานขึ้นเป็นงานที่จะมอบรางวัล
กับบริษัทที่มีมูลค่าองค์กรสูงที่สุด
โดยทางหลักสูตรปริญญโทด้านแบรนด์
และการตลาดคณะพานิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ได้ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
จัดงานนี้ขึ้นมาชื่องาน
เป็นการประกาศรางวัลให้กับแบรนด์องค์กร
ที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุดของประเทศต่างๆในอาเซียน แล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะคะ เรามีการวัดมูลค่าแบรนด์ของบริษัทในอาเซียนและในประเทศไทย แล้วก็จะเห็นว่าตัวเลขในประเทศไทยไม่ได้แตกต่างนะครับ คนที่เก่งแบรนด์ในอาเซียนกับคนที่เก่งแบรนด์
เราใช้เวลาหลายปีที่ผ่านมาคุยกันเรื่องนี้เราก็คิดว่าเราอยากจะวัดแล้วล่ะว่าคนที่เก่งแบรนด์ในในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลแล้วเมื่อเทียบกับ top brand ในอาเซียนเราทำได้ดีมากครับเราทำได้ดีมากครับไม่ไม่น้อยหน้าเลยกับ
ริษัทใหญ่ที่อยู่ในอาเซียนนะครับ ซึ่งการนำคุณค่าแบรนด์องค์กรที่เคยเป็นสิ่งจับต้องยาก
บูรณาการแนวคิดด้านการตลาดด้านการเงินแล้วก็การบัญชีเข้าด้วยกันนะคะ
ซึ่งมูลค่าที่ได้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการนำไปใช้สร้างความเชื่อมั่นในด้านธุรกิจได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ